คนร้ายบุกเดี่ยวไปชิงทองบ่อยครั้ง
คดีที่ลบบุรียังคงติดตามจับกลุ่ม

ยังไม่ได้ล่าสุดมาเกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์คล้ายๆกัน
คนนี้เป็นคนร้ายบุกเดี่ยวถืออีโต้เลยนะคะ
เข้าไปชิงทองในร้านทองกลางวันแสกกลางเมืองบุรีรำ
กวาดทองรูปภัณฑ์ไปได้กว่าสิบบาทด้วยกัน
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาไม่นานสุดท้ายตามรวบตัวได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
คดีคนร้ายถือมีดอิโต้บุกเดี่ยวเข้าไปชิงทอง
ร้านจำหน่ายมือถือตั้งอยู่ถนนพิพัฒน์

ซึ่งร้านเนี่ยอยู่ห่างจากสถานีตำรวจภู
เมืองบุรีรำไปสามร้อยเมตรเท่านั้นเองค่ะ
คนร้ายได้ทองรูปภัณฑ์ไปหลายรายการ
ซึ่งเป็นทองที่มีผู้มาจำนำเอาไว้ใส่ในถุงสิบถุง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงวานนี้
ต่อมาตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ไปพบว่าทองรูปภัณฑ์ที่ถูกคนร้ายชิงไป
ยังไม่ทราบปริมาณแล้วก็น้ำหนักทองว่าเท่าไหร่
ก็เลยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดไปเจอคนร้าย
รูปภัณฑ์สันธารเป็นชายรูปร่างสันทัดทีเดียว
สูงเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร
แต่งกายรัดกลุ่มมิดชิดด้วยเสื้อแขนยาวกางเกงขายาว
หมวกกันน็อกสีแดงปิดบังใบหน้า
ถือมีดอิโต้ด้วยนะคะบุกเข้าไปก่อเหตุ
นางวินดากาญจนสิริสมบัติเจ้าของร้านเนี่ยเล่าว่า
ก่อนเกิดเหตุเธอเดินขึ้นไปหยิบของบนชั้นสองนะคะ
ก็ใช้เวลาประมาณสองนาทีเท่านั้นเอง

ไปเจอกับคนร้ายถือมีดอิโต้ชูขึ้นมาแล้วข่มขู่

คนร้ายก็ได้วิ่งออกจากร้านไปทันที
ทีนี้พอมาตรวจสอบ ทรัพย์สินภายในร้าน
ก็เจอว่าทองรูปภัณฑ์ที่รับจำนำเอาไว้ใส่ไว้ในกระเป๋า

ส่วนใหญ่เป็นทองคำเป็นกำไรทองแหวนทอง
คาดว่าน้ำหนักไม่ต่ำกว่าสิบบาทด้วยกัน
อันนี้ที่ฉันตั้งข้อสังเกตนะเนื่องจากที่นี่มันไม่ใช่ร้านทอง

คนร้ายทราบได้อย่างไรว่าเขามีทองมาจำนำไว้

เขาทราบได้ยังไงว่าที่นี่รับจำนำทองรูปภัณฑ์นะคะ
แล้วก็เป็นถุงในลักษณะแบบนี้ประมาณสิบถุงที่เอาไปได้
ทางคดีเนี่ยพันตำรวจเอกรุธพงศ์นวรัตน์รองผู้บังคับการ
ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์กล่าวว่า
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุได้ข้อมูลหลักฐานพอสมควรเลย

เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่
ตำรวจแบบขอเวลารวบรวมหลักฐานหน่อยนะคะ ฟังเสียงหน่อยค่ะ ได้ไปตรวจดู ที่เกิดเหตุนะครับก็เราก็ได้พยานหลักฐานในที่เกิดเหตุเนี่ย
พอสมควรนะพร้อมตำหนิรูปพรรณของคนร้ายนะครับแล้วในชุดสืบสวน กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดแล้วก็ สืบสวนสภ.เมืองนะก็ได้ร่วมกันนะครับตอนนี้เราก็มีเบาะแสของคนร้ายเนี่ยพอสมควรนะครับในเรื่องของแนวทางการสืบสวนก็คงต้องขอ เวลาให้ชุดสืบสวนเนี่ยทำงาน
รวบรวมพยานหลักฐานให้มากขึ้นกว่านี้นิดนึง เป็นแนวทางการสืบสวนของเจ้าหน้าที่
แต่ว่าสุดท้ายบ่ายที่ผ่านมาตำรวจ ตามจับตัวคนร้ายได้แล้ว อา

คือนายพิสิทธิ์พ่อค้าหรือปิงปองอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ก็จับได้พร้อมกับรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ
แล้วก็เสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุนั่นแหละค่ะ
ยึดของกลางทองที่ชิงไปเนี่ยคืนมาได้จำนวนหนึ่ง
เป็นสร้อยคอทองคำสามเส้นจี้ทองคำเงินสดอีก สี่พัน บาท
ผู้ต้องหาเองรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง
เข้าไปลักทรัพย์ในร้านจำหน่ายมือถือจริง
โดยทรัพย์สินบางส่วนนำไปขายแล้วก็นำเงินมาใช้จ่ายแล้ว
คงเหลือทรัพย์สินบางรายการที่ตำรวจได้ยึดกลับคืนมาได้
ตำรวจก็แจ้งข้อหารักทรัพย์โดยมีอาวุธ
ใช้ยานพาหนะเพื่อความสะดวกแก่การกระทำผิด
นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวน